อะคุณผู้ชมการเมืองกันหน่อยดีไหมคะ
ช่วงนี้นี่การเมืองคึกคักตลอดเวลาจริง
นายจาตุรนฉายแสงเตรียมเข้าลาหัวหน้าและเลขาเลขาธิการพรรคเพื่อไทยในวันนี้แล้ว
เพราะว่าเขาจะย้ายไปพักไทยรักษาชาติค่ะ
ส่วนวันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งเลยแกนนำกลุ่มสามมิตรนะคะ
เขาบอกว่าซบอกพลังประชารัฐเรียบร้อยแล้วขนกันไปกว่าหกสิบชีวิตค่ะ
มั่นใจบอกว่าสสเขตเนี่ยเผลอจะได้๑๕๐ที่นั่ง
เขาตั้งความหวังกันไว้ขนาดนั้นเลยนะคุณ
กะว่าตั้งแบบรัฐมนตรีได้เลยคณะรัฐมนตรีได้เลยนะคะ
ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนการเปิดตัวนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
แล้วก็นายสมศักดิ์เทพสุธินกันหน่อยค่ะ
ผมต้องขอแสดงความยินดีนะครับ
กับความสำเร็จในการเปิดพักในวันนี้
ซึ่งผมบอกว่าบรรยากาศเนี่ยนะครับ
สมัยที่ผมอยู่พักไทยรักไทย
ตอนเปิดพักเนี่ยผมคิดว่ายิ่งใหญ่แล้ว
แต่วันนี้ เป็นความยิ่งใหญ่มากกว่าสมัยเปิดพรรคพลัง ไทยรักไทยอีกนะครับ ถ้าเรา ไม่
นำเอาสิ่งที่ดีที่เรามีอยู่ เข้าไป
เปลี่ยนความรู้สึกของผู้คนที่มีกระแสเดิมๆค้างอยู่นั้นเนี่ย
โอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จหรือเราจะผ่านพ้น
เป็นชัยชนะกลับมาในนามของสสพลังประชารัฐนั้น

การเลือกตั้งครั้งนี้รัฐธรรมนูญเขาดีไซน์มาเพื่อพวกเรา
ซึ่งนายสมศักดิ์เทพสุธินกับนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
เขาเอาอดีตรัฐมนตรีอดีตสสหลายสิบคนนะคะมาจากหลากหลายพักเลยค่ะ
เพื่อไทยก็มีภูมิใจไทยก็มา
ชาติไทยพัฒนาชาติพัฒนาประชาธิปัตย์มากันหกสิบกว่าชีวิตเนี่ยนะคะเข้าเป็นสมาชิก
โดยมีนายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพักนายสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์
เลขาธิการพักต้อนรับอย่างอบอุ่น
ซึ่งบรรยากาศนั้นนะคะก็ถือว่าเปิดตัวกันอย่างคึกคักล่ะ
กลุ่มสามิตรเองก็ประกาศยุบกลุ่มเลยนะ
คือรวมกันเป็นหนึ่งเดียวกันกับพักพลังประชารัฐเลย
นอกจากนี้วันนี้นะคะนายปรีชาเร่งสมบูรณ์สุขอดีตสสจังหวัดเลยพักเพื่อไทย
ก็จะยื่นใบสมัครสมาชิกพักพลังประชารัฐด้วย เช่นเดียวกับนายสุชาติตันเจริญ
แกนนำกลุ่มบ้านริมน้ำก็จะมาสมัครภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ด้วยเช่นกันค่ะ ครับ
คุณจำได้ไหมนี่ใคร โปรช้างธงชัยใจดีของเรา เอาด้วยเขาบอกเขาอยากมีส่วน ร่วมค่ะ เออเอากับเขาด้วยนะ อืม
ก็ไปสมัครพักไทยรักษาชาตินะคะมีโปรช้างมีนางสาวนหทัยเล็กบำรุงจำได้ไหมคุณ
มีทันตแพทย์หญิงศรียาดาปาลิมาพันธ์ไปสมัครด้วยนะคะ
แล้วก็มีร้อยโทปรีชาพลพงพาณิชย์หัวหน้าภักดิ์ไทยรักษาชาติเนี่ยให้การต้อนรับ
โดยบอกว่าในวันนี้ค่ะนายจาตุรนต์ฉายแสงและนายณัฐวุฒิสายเกลืออดีตแกนนำพรรคเพื่อไทย
จะมาสมัครสมาชิกพักไทยรักษาชาติด้วยนะจ๊ะ
คุ้นไหมเนี่ยใครเนี่ยเต็มเลย หน้าตาเราแหม

ก็เขาบอกว่าก่อนวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนเนี่ยจะมีแก่นำพักเพื่อไทย
ตัดสินใจมาร่วมงานกับทางพรรคอีก แต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดค่ะ
ซึ่งนายจตุรนฉายแสงเตรียมเข้าอำลาหัวหน้าพักและเลขาธิการพักเพื่อไทย
อย่างเป็นทางการในช่วงเช้าวันนี้ก่อนจะมาสมัครเข้าเป็นสมาชิกพักไทยรักษาชาติ
พร้อมกับนายณัฐวุฒิใสยเกื้อแก่นำนปชค่ะ ครับ
มาดูอีกฝากฝั่งหนึ่งครับนายนิพิษอินทรสมบัติรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
เขาได้รับมอบหมายให้เป็นประธานรวบรวมข้อเท็จจริง
กรณีที่นายถาวรเสนเนียมอดีตสสสงคราเปิดบ้านต้อนรับ
นายสุเทพเทือกสุบันผู้ร่วมจัดตั้งพักรวมพลังประชาชาติไทยนะครับ
แล้วก็ให้นายสุเทพใช้พื้นที่ภายในบ้านทำกิจกรรมทางการเมือง
บอกว่ารวบรวมข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะส่งให้กับนายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าพักในวันนี้
เพื่อพิจารณาว่าจะนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพักหรือไม่
พร้อมยืนยันส่วนตัวไม่ได้มีปัญหาอะไรกับนายถาวร
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นตัวอย่างให้กับนักการเมืองในพัก
ส่วนผลการตรวจสอบจะออกมาแค่ตักเตือนนายถาวรหรือมากกว่านั้นเนี่ย
ตนเองก็ไม่ทราบขึ้นอยู่กับคณะกรรมการบริหารพัก
นะฮะโหตอนนี้การเมืองเข้มข้นเหลือเกินนะ

แล้วพักเนี่ยมันก็หลายพักเป็นร้อยพักจำไม่ได้

มาสมัครก็มาทั้งวงการกีฬาวงการบันเทิงมาหมดเลย

บางทีพักที่อยู่อาจจะไม่ใช่พักเดิมแล้วไง

เมื่อวานนี้ลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
มีอดีตสอสอพักประชาธิปัตย์ให้การต้อนรับด้วย
ก็มีนายวิทยาแก้วพระใดนายประกอบรัตนพันธ์
นักข่าวก็ไปถามนายสุเทพค่ะว่า
กังวลหรือเปล่าถ้าหากว่านายวิทยาถูกตั้งกรรมการสอบ

นายสุเทพบอกว่าโอ๊ยไม่ได้เป็นห่วงหรอก
ไม่ใช่เรื่องของเขาเป็นเรื่องของนายวิทยา
ให้นายวิทยาเป็นห่วงไป นะ อืม